คุณผู้ชมครับปกติเราเห็นพิธีบวช
แห่นาคแบบสนุกสนาน
ด้วยการเต้นหน้าขบวนแห่พร้อมกับเสียงเพลง

แต่วันนี้ผมพาคุณผู้ชมไปดูรูปแบบหนึ่ง

ซึ่งเป็นการแห่นาคจริง
แต่เป็นการแห่แบบไหน

สวยงามไหมครับคุณ นี่คือแห่นาคจริง

ก็ดูภาพแล้วครับเพราะว่าการบวชครั้งนี้
เป็นเสียญพญานาคขนาดใหญ่เลยในลักษณะที่กำลังอ้าปากอยู่
และภายในป่าของพญานาคนั้นก็เป็นที่นั่งของนาคที่กำลังจะบวชเรียน
เพียงแค่นี้นะครับสังเกตดีในมือของบรรดาคนที่มาร่วมขบวน
ก็ถือกระดาษสีเหลืองครึ่งวงกลมเป็นลักษณะของเกล็ดพญานาค
เมื่อมองไกลทำให้เห็นคล้ายกับว่า
เป็นการเคลื่อนไหวของตัวพญานาคเลยนะฮะ
ที่ค่อยเลื้อยรอบพระอุโบสถอยู่สามรอบ
นี่คุณเห็นในมือไหมครับนะครับ

ซึ่งเป็นงานบวชพระที่บริเวณอุโบสถ
วัดซึ้งล่างอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรี

ชาวเน็ตบอกว่างดงามจริง
เป็นมิติใหม่ของการบวชเลยนะครับ

ยังมีความคิดมีความสร้างสรรค์
รวมถึงก็ดูงดงามตามแบบของประเพณี
แล้วก็เรื่องของความเชื่อด้วยนะครับ
ค่ะคนก็แชร์ในโลกออนไลน์เยอะเลยนะ
เขาก็บอกว่าผู้ร่วมพิธีก็จะถือลักษณะเหมือนเกล็ดพญานาค
แล้วก็ดูเหมือนพญานาคกำลังเลื้อยอยู่นะฮะ